โพสต์ไอจีสตอรี่นะครับ
คือบอกว่าหากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ค่าไฟค่าน้ำมันลดทันทีนะ

เอาเรื่องของตอนหาเสียงมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมครับโพสต์ไอซีสตอรี่สองทุ่มเมื่อคืนนะครับ
ระบุว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ค่าไฟค่าน้ำมันลดราคาทันทีครับ

เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเดินหน้าหนึ่งครอบครัวหนึ่ง
ซึ่งเป็นโพสต์เดียวกับที่พักเพื่อไทยนะครับ

ทั้งสองโพสต์นี้นะครับล้วนเป็นนโยบายหาเสียง

แล้วก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมย้อนไปดูนะครับ
กับนายทักษิณชินวัฒน์นะครับ

ไปหาคุณตาที่ต่างประเทศนะครับ

คุณหลานได้พบหน้ากันครับ

เหรอ

นี่ก็เป็นบรรยากาศในคลิปนะครับคุณผู้ชมครับ
มีการแซวนะฮะแซวคุณทักษิณ

แล้วก็พากันไปกินไอศกรีม
มีมิ้นช็อกด้วยนะนะฮะมีไอศกรีมรสมิ้นช็อกด้วย

คุณตามีความสุขนะเจอหลานนะนะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
บอกว่าเพื่อไทยมีต้นทุนที่สูง

ที่เราต้องช่วยกันนำความรัก

รวบรวมเป็นกำลังของบ้านเมืองเพื่อฟื้นฟูประเทศในหลายด้านโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ก็มีคนเข้าไป
คอมเมนต์ก็หลายรูปแบบแหละครับคุณผู้ชมฮะให้กำลังใจก็มีเหน็บเอาก็เยอะนะครับ
เป็นตัวอย่างซะหน่อยนะสู้ครับเป็นกำลังใจให้เพื่อไทย
ขณะที่บางคนนะครับมาเม้นเหมือนกันนะ
แต่เม้นเป็นหัวใจสีส้มดวงโตเลยนะดวงโตเลย
แล้วบอกว่าคำพูดกับการกระทำมันช่างขัดแย้ง
ให้กำลังใจจริงหรือว่าแบบมีประชดประชันนิดหน่อย
หรือถ้างั้นก็พยายามทำตามนโยบายให้ได้

ทำให้คุ้มต้นทุนที่ต้องสูญเสียไปครับ
นี่คือกระแสโซเชียลที่มองไปยังเพื่อไทยครับ